เอาละครับมาถึงอีกหนึ่งประเด็นอัธยกรรมนะครับ
มีลูกหนี้สาววัยสามสิบหกปีก่อเหตุใช้สายไฟพัดลม
รัดคอเจ้าหนี้เงินกู้ดับคาบ้านพัก
หลังจากที่นำเงินงวดสุดท้ายไปส่งคืนถึงบ้าน
พร้อมขอกู้ต่อแต่ว่าผู้เสียชีวิตไม่ให้กู้ต่อนะครับ
ซ้ำยังด่าหยาบคายจึงทนไม่ไหวก็เลยลงมือฆ่า
แล้วก็ปลดทองที่ข้อมือหนีไปครับ
ซึ่งพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสะแก้ว
สอบปากคำนางรุ่งอรุณกาดแก้วอายุ๓๖ปี
อาชีพช่างไม้เฟอร์นิเจอร์อยู่หมู่เจ็ดบ้านคลองว่า
ตำบลทัพพริกอำเภออรัญญประเทศนะครับ
เป็นผู้ต้องหาฆ่านางต้อยนวลแล้วอายุ หกสิบสี่ ปี
เสียชีวิตบนเตียงนอนของบ้านหมู่ห้าตำบลคลองหาดครับ
นางรุ่งอรุณก็ให้การรับสาภาพนะครับ
ว่าก่อนเกิดเหตุได้นำเงินเป็นหนี้งวดสุดท้าย
ก็เอาไปคืนให้แก่ผู้เสียชีวิตจำนวนห้าร้อยบาท

ขอกู้เงินก้อนใหม่มาอีกจำนวน๕๐๐บาท
เพื่อจะนำมาเป็นเงินทุนในการทำเฟอร์นิเจอร์ส่งลูกค้า

แถมยังด่ายาบคายถึงบุพการี
จึงเกิดบันดาลโทษะนะครับเข้าทำร้ายร่างกาย
แล้วก็เห็นสายไฟก็เลยเอาสายไฟพัดลมมารัดคอ

พร้อมนำสร้อยข้อมือทองคำหนัก ห้าสิบ สตางค์ติดมือมาด้วยครับ
ตำรวจก็ได้สอบปากคำเพื่อนบ้านแล้วก็ระแวกใกล้เคียง
มีคนให้ข้อมูลว่าเห็นผู้ต้องหา
สตาร์ทรถจักรยานยนต์ออกจากบ้านผู้เสียชีวิต

แล้วก็ถูกส่งตัวดำเนินคดีนะครับ
ด้านของนายมณีเพ็งกุลเพื่อนบ้านก็บอกว่า
ผู้เสียชีวิตเป็นเจ้าแม่เงินกู้ในพื้นที่

มีสามีเป็นชาวฮอนแลนด์มีลูกด้วยกันสองคน
โดยสามีก็ได้เสียชีวิตไปนานแล้ว

ผู้เสียชีวิตจึงอยู่บ้านหลังเกิดเหตุเพียงลำพัง
แต่วางแผนจะไปใช้ชีวิตอยู่กับลูกที่ต่างประเทศ
โดยที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือมีการ
ติดป้ายประกาศขายบ้านไว้ระยะหนึ่งแล้ว
แต่สุดท้ายก็มาเสียชีวิตลงซะก่อนนะครับ